แต่ถ้าใครชอบทานปลาทูนี่นะคะ

ตอนนี้คุณเหมือนปลาทูเลย

ที่นี่คุณผู้ชมจะไปกินปลาทูของดี

เพราะว่าเขาเตรียมเมนูที่ทำจากปลาทู

ดูซิก่อนมีหลากหลายนี่ปลาทูตากแดดปลาทูสามรสอู่มากมายหลายสิ่งนะคะ
ถอดมันปลาทูปลาทูสามรสต้มยำปลาทูน้ำพริกปลาทูน้ำปลาหวาน
ปลาทูขนมจีนน้ำยาปลาทูสาระเป๋าปลาทูมากมาย
หลายทูเหลือเกินสวรรค์ของคนรักปลาทูเลยล่ะ
นอนค่ะคุณค่ะทั้งหมดนี้จะได้ลิ้มลองแน่นอน
ถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวงานเทศกาลกินกินปลาทูอร่อยที่ท่าฉลอมครั้งที่สิบนะคะ
เขาจะจัดวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่บริเวณริมเขื่อน
วัดสุทธิวาสวรารามหรือวัดช่องลมอำเภอเมืองสมุทรสาครนี่แหละ
งานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะผู้ว่าประพัฒน์มาลาการบอกว่า
ตั้งใจจัดงานขึ้นภายใต้คำขวัญพอเพียงตามพ่อสอน
ซึ่งงานนี้ค่ะก็จะมีการจำหน่ายอาหารที่ทำจากปลาทูกว่า สามสิบ เมนู
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เป็นฝีมือของชาวประมงนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มของสตรีกลุ่มสตรีท่าฉลอม
โดยเฉพาะเมนูเด็ดอย่างปลาทูสะเต๊ะปลาทูทอดกระเทียมตับปลาทูผัดขิง
อันนี้เราแค่ยกตัวอย่างบางเมนูเท่านั้นยังมีอีกเยอะเอาใจคนชอบทานปลาทูแน่นอน
ไม่ใช่แค่ปลาทูด้วยคุณผู้ชมเออถ้าใครชอบปลาสลิดนี่นะคะงานนี้เขาก็มีจำหน่ายไว้ด้วยนะคะ
เพราะว่ามีผู้เพาะเลี้ยงปลาสลิดเนี่ยกลุ่มนี้เขาก็นำปลาสลิดมาจำหน่ายกันด้วยนะคะ
กรรมการล่องเรือก็ไปได้งานนี้ครบรถทั้งอิ่มท้องอิ่มใจ
ว่าได้กินได้เที่ยวครบคันเลยสำหรับงานนี้นะครับ
งานนี้ได้มากกว่าปลาทูแน่นอน เอ ได้มากกว่าสองไง ได้กินได้เที่ยว แล้วก็ได้ช็อปด้วยได้ สามเนี่ย สมชื่อปลาทูใช่แล้ว